ล่าฆ่าโหดสาวโรงงานเชื่อดคอ
ชิงจอยอยอรถจักรยานยนต์โหดมากค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ

ออกตามหาภรรยาเป็นสาวโรงงาน
หายไปโดยไม่รู้เลยว่าเธอไปไหน
สุดท้ายแล้วไปแจ้งความตอนนั้นเนี่ยยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตามรายงานข่าวบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความ

แต่จริงแล้วตอนนี้ไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ผู้หญิงคนนี้นะคะนี่สาวโรงงานท่านนี้
ชื่อว่าคุณหยดน้ำสิงใจอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ตอนเจอสภาพศพเนี่ยนะโอ้โห
คือไม่สวมเสื้อค่ะมีเพียงเสื้อชั้นในสีดำ
กางเกงยีนขายาวนอนจมกองเลือด
แล้วทานโทษนะคะที่คอค่ะ
ถูกของมีคมปาดคอเกือบขาดอะ
แล้วก็ไปพบบาดแผลที่ข้อมืออีกหนึ่งแห่งด้วยนะคะ
ตำรวจคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
บริเวณโดยรอบพบร่องรอยการต่อสู้
มีบัตรเอกสารต่างของผู้ตายตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยค่ะ
จากการสอบถามคุณพีรพงศ์
คุณพีรพงศ์ก็คือเป็นสามีของผู้เสียชีวิต
ให้การนะคะด้วยสีหน้าที่โศกเศร้าบอกว่า
ภรรยาเนี่ยนะจะเขียวรถมาจอดตรงนี้
ตรงจุดเกิดเหตุก็คือหน้าห้องแถวปากทางเข้าวัดวัดหนึ่ง
ริมถนนบ้านค่ายบ้านบึงของอำเภอบ้านค่าย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้เพื่อรอขึ้นรถของโรงงาน
จะมารับสาวโรงงานตรงนี้นะคะจุดขึ้นรถ
แล้วจะจอดรถไปตรงนี้แหละค่ะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้
หลังจากนั้นหกโมงเย็นช่วงเลิกงานก็จะกลับมาตรงนี้

ซึ่งบ้านพักเนี่ยไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่วันเกิดเหตุก็คือหกกันยายน
สามีบอกว่ารอแล้วรอเล่ารอจนถึงสี่ทุ่ม
ยังไม่เห็นภรรยากลับมาถึงบ้านตัดสินใจออกตามหาค่ะ
พยายามติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยกลับไปรอที่บ้าน
ไปอีกสองชั่วโมงภรรยาก็ยังไม่กลับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ แต่ ตำรวจบอกยังรับแจ้งไม่ได้
ยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง ทีนี้สามีทำไงคะ
พยายามที่จะหาเบาะแสในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้าน
เพราะกลัวว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรืออาจจะเกิดเหตุร้ายกับภรรยาหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้เบาะแสจากกลุ่มไลน์นะคะ
จนกระทั่งเช้าของเมื่อวานเนี่ยออกตามหาจุดที่ภรรยาจอดรถ
รถหายไป คนก็ไม่รู้อยู่ไหนเดินตามหา
สุดท้ายช็อกเลยค่ะไปเจอภรรยานอนจมกองเลือด
เสียชีวิตอยู่ใกล้ตรงนั้น

ผู้นำชุมชนก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ก็ต้องถามต่อแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องไปถามคนแถวนั้นว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกหรือเปล่า

เราไปคุยกับคุณชายาพาประทุมชาติ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ท่านนี้นะคะบอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าว

หลายพื้นที่ฝนตกฝนตกหนักมาก
ก็เลยทำให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ
ได้ยินแววคล้ายกับคนทะเลาะกัน
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าคนทะเลาะกันในชีวิตจริง
คิดว่าเออมีคนเปิดทีวีเสียงดังหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายเสียงนั้นก็เงียบหายไป

คนร้ายอาจจะอาศัยช่วงที่ฝนตกหนัก
ชิงทรัพย์ผู้ตายแต่ผู้ตายอาจจะขัดขืน
ก็เลยลงมือฆ่าอย่างหดเยี่ยมนะคะ
เอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไปค่ะ

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นถนนใหญ่ด้วย
ไม่น่าจะยากนะคะกล้องวงจรปิดน่าจะมีหลายจุด
มันโหดเหี้ยมจริง เลยเหรอ โหดมากเลยอะค่ะ ใช่ปาดคอเกือบขาดอะ
อันนี้เกิดขึ้นที่บ้านค่ายระยองนะคะ ครับ